รื่นเริงบันเทิงจิตกันแบบนี้เนี่ย

ประเพณีแห่นาคมอนของคนบ้านม่วงจังหวัดราชบุรี
ทำไมเขาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรถึงขนาดนี้
นาคมอนเนี่ยมีความเชื่อว่าก่อนบวชก็ต้องแต่งตัวให้สวยสดงดงาม
ไม่ได้งดงามเพียงแค่ประเพณีเท่านั้น
สาวๆที่นี่เนี่ยเขาก็สวยสวยเฮ้ยมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ทำไมคุณมาตอนไหนครับผม?
ก็ผมตามคนงามบ้านม่วงมานี่ไงครับ
มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของคนมอนมากมาย
ณอบตบ้านม่วงจังหวัดราชบุรี
พร้อมภารกิจตามหาเผือกของชาวบ้านสองทีม

ที่พี่สมจิตจะต้องช่วยคนในตำบลบ้านม่วง
พิชิตทุนสนับสนุนอบตให้ได้
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่น เต้น แก แหละ

และมาสนุกสนานกันอีกครั้งวันอังคารบ่ายสามโมงนะครับ